นั่นก็คือสาวแต้วนัทพรนั่นเองนะคะต้องบอกเลยว่า
ยุคนี้เจ้าแม่นาคีฮอตเหลือเกิน
มาแรงแซงโค้งค่ะคุณผู้ชมค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ไปงานอีเวนต์นี่แทบทุกวันเลยก็ว่าได้
แล้วก็เลยมีเสียงแซวออกมาขำว่า
ช่วงนี้สาวแต้วร้อนเงินหรือเปล่าถึงรับงานแน่นขนาดนี้
ถามนี้จะทำให้สาวแต้วถึงกับปรี๊ดแตกแหวกสื่อหรือเปล่า

ร้อนเงินร้อนเงิน ร้อนเงินตลอดเวลาดีจะได้แบบทำงานทำงานไว้ในในช่วงที่เรายังทำได้เนอะ
ก็เป็นอะไรที่รับไว้แล้วด้วยค่ะ
แล้วก็ อาจจะเป็นด้วยความที่ตอนปีใหม่เราไปเที่ยวมาเยอะอะไรอย่างนี้
คือไม่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยจนเกินไป
เพราะว่าแต่ละวันมันก็ต้องมีการเตรียมงานในของวันถัดไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

มีเพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็ยังมีตัวเก่าด้วยก็ดีค่ะ
ได้แบบได้เห็นเราในหน้าจอหรือว่าในบิลบอร์ดหรือว่าอะไรมากขึ้น
แฟนจะได้แบบว่าหายคิดถึงไป
รับรองว่าตอนนี้เนี่ยแฟนไม่ต้องคิดถึงสาวแต้วเลย
แล้วก็แบบไม่ต้องบอกเลยว่าเธอจะปรี๊แตกแหวกสื่ออะไรกับคำถามนี้
เธอก็ตอบไปแบบขำเท่านั้นเอง
แต้วเป็นคนที่วางตัวดีอยู่แล้วกับสื่อมวลชนนะคะ
คนที่น่ารักมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว